แต่เรื่องแรกอยากพามาดูเรื่องของเพื่อนบ้านกันก่อนคุณผู้ชมค่ะ
คือ อารมณ์เข้าใจอยู่นะว่าบางทีมันไม่เข้าใครออกใคร
แต่ถ้ายับยั้งระงับกันได้อยากให้ระงับนะคะ
ล่าสุดเป็นเหตุการณ์เพื่อนบ้านค่ะคุณตาวัยเจ็ดสิบสองปี
อายุอนามแกก็มากแล้วนะแกทนไม่ไหวค่ะ
เพื่อนข้างบ้านเนี่ยนะชอบดื่มเหล้าเมาเออะโวยวาย
โวยวายก็เรื่องหนึ่งนี่เล่นมาหาเรื่องแกสองรอบ
แกก็เลยคว้ามีดฟันเข้าไปเลยนะคะฟันเข้าไปที่หน้าทีนึง
ฟันเข้าไปที่คออีกทีนึงเพื่อนตายอยู่กลางซอยแบบนี้ค่ะ
ผู้ตายนะคะชื่อว่านายอินสอนเท้าวงบานอายุห้าสิบเอ็ดปีค่ะ
ลักษณะก็คือถูกฆ่าปาดคอเสียชีวิตจมกองเลือดอยู่ตรงกลางซอยแบบนี้เลยนะคะ
เป็นปากซอยหมู่บ้านบ้านกลางในอำเภอเมืองจังหวัดลำปาง
เหตุการณ์เกิดขึ้นเย็นเมื่อวานนี้ตำรวจสพทุ่งฝ่ายค่ะ
ก็ตรวจสอบสภาพศพโอ้โหเขาบอกว่ามีแผลเวอะหวะที่หน้า
แล้วก็ที่คอจนหลอดลมเกือบขาดนะคะ
เบื้องต้นเนี่ยชาวบ้านเขาก็บอกว่าผู้ตายชอบดื่มเหล้า
ทุกวันดื่มเป็นประจำพอเมาก็เอะอะโวยวายไปทั่ว
คิดว่าตอนเกิดเหตุคงจะนั่งตั้งวงดื่มเหล้าที่โต๊ะไม้หน้าบ้านของตัวเองอยู่กับเพื่อนแหละ
เพราะว่าไปตรวจสอบดูแล้วเนี่ยยังมีร่องรอยของแบบอาหงอาหารกลับแกล้มขวดเหล้ายังวางอยู่เลย

ตำรวจทำงานเร็วมากนะคะ สืบสวนไม่นานก็รู้ตัวคนก่อเหตุค่ะ ไม่ใช่ใครที่ไหน
เพื่อนบ้านที่อยู่บ้านติดกันเลย เป็นคุณตาวัยเจ็ดสิบสองปีชื่อนายแก้วมูลนวลสายค่ะ
ตำรวจก็เข้าไปสอบถามคุมตัวแล้วก็พาไปทำแผนเลยนะคะ
เขาเล่าเหตุการณ์ให้ฟังแบบนี้เขาบอกว่าเออผมยอมรับ
ผมเป็นคนใช้มีดพระฟันคอนายอินสอนจนตายเองแหละ
คือตอนเกิดเหตุนายอิงสอนนั้นนั่งดื่มเหล้าอยู่กับแก๊งเพื่อนก็เมาเอะอะโวยวายตามภาษา
แล้วเดินเข้ามาหาเรื่องเขาเขาบอกครั้งแรกผมก็ไม่สนใจอะไรแล้วนะ
แต่วนกลับมาใหม่ครั้งที่สองคราวนี้ปรีเข้ามาจะทำร้าย
ทนไม่ไหวแล้วเลยคว้ามีดพระดายาที่อยู่ใกล้มือค่ะฟันหน้าเข้าไปหนึ่งที
แล้วตามเข้าไปฟันที่คอจนด้ามมีดหักเลยนะคะพอเห็นก็อ้าวยังไงดีล่ะ
ฟันเข้าไปขนาดนั้นตายแน่นอนเลยเอาทั้งมีดทั้งด้ามมีดเนี่ยไปซ่อนไว้แบบนี้ค่ะ
ตัวมีดเนี่ยมาซ่อนไว้ตรงนี้ส่วนด้ามมีดก็เอาไปทิ้งไว้
หลังบ้านตรงกองฟืนนะคะ สุดท้ายตำรวจก็จับตัวได้ก็ต้องพาไป
ดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะทีนี้ทีมข่าวค่ะ
ได้คุยกับครอบครัวของคนตายด้วยนะคะเขาบอกว่าโอ้โหตกใจมากนะ
ที่ไม่คิดว่าผู้เกาะเหตุจะเป็นคุณตาข้างบ้านคนนี้
ก็เห็นกันมาอยู่บ่อยก็อยู่ข้างบ้านบ้านติดกันอะ
คุณตาแกปกติเป็นคนเงียบแกเป็นคนดีด้วยนะ
ก็ไม่คิดเหมือนกันว่าจะมาฟันลูกตายแบบนี้
เขาก็บอกว่ายังไงก็ขอบคุณตำรวจที่จับตัวคนร้ายได้เร็ว
แล้วก็อยากให้คุณตาแกชดใช้กรรมตามที่แกก่อเอาไว้เพราะมันเฮี่ยมโหดเหลือเกิน
มันทำคนเดียวก็หับคนเดียวมันเถอะ หับกำไป อ๋อก็คือทับกรรมไป
ก็ยังชาวบ้านทหารนี่ก็แต่การกินเหล้านี่มันก็กิน แต่มันก็เมาเป็นบางครั้ง แล้วลุงคนที่ก่อเหตุเนี่ยแหละครับ
ลุงคนที่ฆ่าลูกพ่อเนี่ย มันก็บอกบ่ค่อยกินตอนนั้น
ตำรวจก็แจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นกับนายแก้วมูลนะคะแล้วก็นำตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ